ช่วงนี้น้ำมันมันแพงก็เข้าใจค่ะแต่ว่าพ่อค้าหมึกคนนี้เนี่ยเจอพิษโควิด
เอาน้ำมันแพงด้วยก็เลยมาขโมยน้ำมันจากรถบรรทุกซะเลย
แล้วขโมยไปเยอะนะคุณผู้ชมสามร้อยลิตรแน่
เดี๋ยวดูหน่อยค่ะภาพจากกล้องวงจรปิดจับภาพเอาไว้ได้
นี่เห็นไหมคะลูกศรแดงที่มานี่แหละค่ะ
เขาขี่รถพ่วงสามล้อนี่หนีตำรวจอยู่นะเนี่ย

ใช่ค่ะแล้วตำรวจก็ไล่ตามมาติดเลยค่ะ
จุดตรงนี้คือถนนเนินโมกบ้านบึงที่จังหวัดชนบุรี
คุณคุณว่าตำรวจตามมาขนาดนี้แล้วคุณผู้ชมว่าเขาหนีรอดไหมล่ะ

ใช่ค่ะถูกตำรวจตะครุบตัวได้นะคะ
นี่เกิดขึ้นเนี่ยช่วงตีห้าเมื่อวานนี้ตำรวจชุดสืบเนี่ยนะคะแล้วก็สายตรวจเนินโมกสภบ้านบึงเนี่ย
เขาก็วางแผนเลยตามตัวผู้ชายคนนี้ซุ่มสกัดตามข้างทาง
เพราะว่ามีผู้เสียหายที่เขาเป็นคนขับรถบรรทุกพ่วง
บอกว่าคุณตำรวจช่วยด้วยเนี่ยมีคนมาขโมยน้ำมันในรถผม
ทีนี้ท้ายที่สุดพอตำรวจเขาได้รับแจ้งแล้วก็ตามไปสกัดจับตัว
นี่ค่ะจับตัวได้ผู้ชายคนนี้คือนายสมชายทูบสวัสดิ์อายุสี่สิบสองปี
แล้วเดี๋ยวคุณดูตามเนื้อตามตัวเขานะคุณผู้ชมเนี่ยเนื้อตัวนะเปื้อนน้ำมันเต็มไปหมดเลย ครับ
แล้วไปจับได้ตรงถนนเข้าหมู่บ้านตานดำเนี่ยอำเภอบ้านบึงเนี่ยนะคะ
แล้วเจออุปกรณ์ ของกลางที่ใช้ในการก่อเหตุครับ
ตำรวจก็เค้นสอบไปมาอุ้ยดูสิเป็นถังแบบนี้

ผมขโมยน้ำมันจากรถบรรทุกพ่วงก็จอดอยู่หน้าตลาดนัดแยกเนินโม่งนี่แหละ

เอาสกุไรเนี่ยนะงัดฝาถังน้ำมัน
แล้วก็เอาสายยางคุณผู้ชมดูดน้ำมันใส่ถังเปล่าขนาดยี่สิบลิตร
แล้วก็เอาถัง ยี่สิบ ลิตรนั่นไปเทใส่ในถังใหญ่ สองร้อย ลิตร
ที่วางอยู่บนรถมอเตอร์ไซค์พ่วงข้าง
ได้น้ำมันไปเกือบสามร้อยลิตรนะ
ทีนี้หลังจากก่อเหตุก็ขี่มอเตอร์ไซค์พ่วงข้างแล้วก็หนีมาค่ะ
พอตำรวจไล่ตามก็พยายามขับหนี
ท้ายที่สุดรถไปพลิกคว่ำค่ะ
โดนตะครุบตัวได้ไปไหนไม่รอด
แล้วก่อนหน้านี้นะย้อนไปเมื่อสองปีก่อน
เขาเคยโดนตำรวจไล่จับมาแล้ว
แต่ว่าตอนนั้นหนีรอดมาได้
พอหนีรอดมาเอาก็เลิกแล้วก็มาหันขายปลาหมึกย่าง
ทีนี้พอโควิดมันระบาดเนี่ยเอ้าก็ขายไม่ดี

ลงเงินไปเท่าไหร่มันก็จมไม่เห็นได้กำไรเลย
อะกลับมาก่อเหตุขโมยน้ำมันแบบนี้อีก
เพราะนายสมชายเขาบอกเลยเอาตรงนะ
ผมไม่รู้ว่าผมจะไปทำอะไรแล้วจริงมันจนหนทางไปหมดเลย
ส่วนน้ำมันที่ขโมยมาเนี่ยเขาจะเอาไปขายให้กับชาวบ้าน

คือแบ่งใส่แกลลอนแกลลอนละยี่สิบลิตร
แล้วก็ไปขายแกลลอนละสามร้อยแล้วพอเอาเงินมาได้เนี่ยคือเขาก็จะเอาเอ่อเอาเงินมาได้มาใช้จ่าย
ถึงน้ำมันบางส่วนเนี่ยนะเขาจะแบ่งไปให้ญาติญาติเอาไปเติมเครื่องสูบน้ำดึงน้ำเข้าทำนาทีนี้
พอตำรวจสอบปากคำเสร็จสับ
ก็ต้องแจ้งข้อหาล่ะค่ะลักทรัพย์ในเวลากลางคืน
โดยใช้ภาษณะก็คือรถจักรยานยนต์

ส่งตัวดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป
นี่สายยางที่ใช้ดูดน้ำมันมาเนี่ย นะครับ